ซุปเปอร์ชุมชนวันนี้จะพาไปที่นครพนมครับ
ที่นั่นเนี่ยชาวบ้านเข้ามาทำการเปลี่ยนเศษเหล็กให้เป็นเงินได้
เขาทำได้อย่างไรไปติดตามกันเลยในช่วง

ชน กระโจงงกระโจงงเจ้าค่ะเอ๋ย
บอกเลยชุมชนไหนมีของดี
การันตีว่าชุมชนนั้นมีรายได้
ช่วงซุปเปอร์ชุมชนวันนี้ ขอพาคุณผู้ชมมาตีฆ้องร้อง

หกิจชุมชนตำบลนาถ่อนอำเภอธาตุพนม
จังหวัดนครพนม โรงงานแห่งนี้ได้นำเศษเหล็กจากแหนบรถยนต์มาแปรรูปเป็นของมีคม
อาทิเช่น มีดพระจอบเสียม เครื่องมือการเกษตร
และส่งสินค้าออกขายสู่ท้องตลาด
สร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนแบบครบวงจร
ว้าว เยี่ยมสุดๆไปเลยล่ะค่ะคุณผู้ช
ว่าแต่จุดเริ่มต้นเป็นมายังไงจ๊ะคุณธนากร
ที่เริ่มทำมานะครับตั้งแต่รุ่นตาจะเริ่มตั้งแต่เครื่องเครื่องเดียว
แล้วมาสู่รุ่นพ่อรุ่นแม่ที่ณปัจจุบันนี้ทำมาก็ประมาณสิบกว่าปีแล้ว
เป็นเศษเหล็กของคนอื่น แต่เป็นเหล็กที่เรามาเพิ่มมูลค่าต่อยอด

คุณธนากรยังบอกอีกว่าถ้าสำหรับโรงงานตีเหล็ก
ถือเป็นวิสาหกิจชุมชนที่สร้างงานสร้างรายได้ให้ชุมชนปีละหลายล้านบาท
ทำให้คนในชุมชนมีงานมีรายได้ตลอดปี
แต่กว่าจะได้มีดมาหนึ่งเล่มจะต้องผ่านกระบวนการไหนบ้าง
เดี๋ยวดาวพาไปดูค่ะ
เริ่มต้นด้วยการรับซื้อเหล็กแหนบอะไหล่รถยนต์
นำมาแปรรูปตัดเป็นขนาด
จากนั้นนำไปเผาไฟความร้อนสูง
และนำไปตีขึ้นรูปทรงให้เป็นเครื่องใช้ต่าง
จนกระทั่งเข้าสู่กระบวนการขึ้นรูปให้มีคม
และหลอมด้วยความร้อนให้เกิดความคงทน
เท่านี้ก็จะได้มีดพระแบบสวยงามพร้อมส่งจำหน่ายแล้วค่ะ
เป็นยังไงเห็นแล้วอยากซื้อเลยใช่ไหม
เท่านั้นไม่พอราคาก็แสน
จะน่ารักเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึง หนึ่งพัน บาท
โรงงานตีเหล็กปรีชาเหล็กกล้า

การันตีว่าสินค้าจากโรงงานทุกชิ้น
มีความคงทน คมและใช้งานได้อย่างคุ้มค่าแน่นอนค่ะ
โอ้โห ได้รับการการันตีขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว
ในเมื่อชุมชนตำบลนาถ่อนเขามีของดี
ซุปเปอร์ชุมชนจึงการันตีให้
ว่ามีรายได้รวยรวยรวยเด้อจ้า